กินแมงดาคัก ได้กินน้ำพริกแมงดาคักคักคุณผู้ชมค่ะ
มาดักตั้งแต่เมื่อคืนผุนอุ๊ย สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภัสรามาแล้วค่ะ
น้ำพริกแมงดานี่มัน มันหอมมันอยากกินแล้วมันต้องได้กิน
เอาสีม่วงเนี่ยไฟม่วงแบบนี้มาติดตั้งแต่ตอนกลางคืน
และเช้าแบบนี้เช้ามืดแบบนี้ก็จะต้องมาเก็บไงคะคุณผู้ชม
แต่ต้องมาเก็บตอนเช้าหน่อยนะคะเพราะไม่แน่ใจว่าฝนจะมาตอนไหน
ก็ลมหนาวจากประเทศจีนเขามาอุ้ยแสดงว่าจะหนาวแล้วเหรอ
เปล่าค่ะเขามาเนี่ยเขามาดันร่องฝนให้ลงมา
ตั้งแต่แบบนี้มันเลื้อยแบบนี้ค่ะมันเลื้อยลงมาแบบนี้
และทำให้พื้นที่ที่ที่ดาวลากมือตรงนี้ค่ะ
มีฝนก็คือภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนค่ะ
ส่วนจุดที่ลมหนาวเขาเข้ามาก็คือพื้นที่ภาคอีสาน
ภาคอีสานเนี่ยดึกถึงเช้าอากาศมันจะเย็นหน่อยนะจ๊ะ
ไม่ได้หนาวนะแค่เย็นเย็นพอจ้ะส่วนฝนวันนี้นะคะ
ฟ้ามันครึ้มตลอดทั้งวันแต่ตกจริงจัง
ช่วงประมาณบ่ายสามเป็นพื้นที่ที่ร่องฝนพาดผ่านนั่นแหละ
ตั้งแต่พื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางนี่ภาคตะวันออกและภาคใต้
เห็นไหมภาคอีสานไม่ค่อยมีฝนเลยแต่ทีนี้มีจุดที่ต้องระวังนะคะ
ก็คือช่วงกลางดึกค่ะประมาณสามถึงสี่ทุ่ม
รอยต่อภาคอีสานภาคตะวันออกและภาคกลางแม้จุดนั้นฝนถล่มตอนกลางคืนนี่นี่นี่
สามสี่ทุ่มระมัดระวังด้วยนะคะเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ฝนตกสะสมค่ะ
ส่วนเรื่องของคลื่นค่ะทะเลอันดามันจุดที่มีฝน
คลื่นอาจจะสูงได้ประมาณสองเมตรนะคะแต่จุดที่น่าท่องเที่ยวก็คือพื้นที่
อ่าวไทยคลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรค่ะอุณหภูมิช่วงนี้ฝนเยอะ
อากาศก็เลยดีนะคะน่านอนมากเลยไม่ได้ร้อนจนเกินไปค่ะ